พอพูดถึงข่าวการเมืองหลายคนอาจจะเริ่มทำหน้ายุ่งยากว่า
จะมีเรื่องอะไรมาถกกันอีกมีประเด็นอะไรขัดแย้งกันอีก
วันนี้พาไปดูเรื่องดีของคนการเมืองกันหน่อยนะคะ
เป็นของตระกูลอยู่บำรุงค่ะหลานชายของคุณเฉลิมเนี่ย
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทนะคะ
ที่วัดบางบอนก็สร้างความปลื้มปิติให้กับครอบครัวค่ะ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมในฐานะปู่บอกว่า
ดีใจมากนะที่ในวัยเจ็ดสิบเนี่ยยังทันเห็นหลานบวช
แล้วก็อยากที่จะแบ่งปันความสุขใจนี้ให้กับทุกคนด้วยค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศคลึกคลื้นเลยนะคะสำหรับงานแห่นาค
เพื่อเข้าพิธีอุปสมบทของกาโมอัชวินอยู่บำรุง
ลูกชายคนโตของนายวันอยู่บำรุง
และหลานชายร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง

ขบวนแห่ก็บันเลงเพลงอย่างสนุกสนาน
ไล่ตั้งแต่บ้านริมคลองย่านบางบอนไปจนถึงวัดบางบอนค่ะ
ทีนี้พอเข้าสู่ช่วงที่ทุกคนรอคอยก็คือการโปรยทานนั่นเอง ทางเจ้าภาพก็จัดเตรียมเงินเอาไว้ สองหมื่น บาทด้วยกันค่ะ
มีบรรดาผู้ร่วมงานสมทบทุนอีกเยอะด้วยนะคะทำให้ยอดการโปรยทานครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าถึงหกหมื่น บาท
กางร่มนี่ดูท่าจะได้เยอะเหมือนกัน นะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าดูอายุอนามตัวเองตอนนี้ก็เจ็ดสิบปีแล้วนะ
ก็อยากที่จะแบ่งปันความสุขใจนี้ให้กับทุกคนด้วย
เช่นเดียวกันกับพ่อของคุณกาโม่นะคะ
นายวันก็ปราบปลื้มใจแล้วก็ตื้นตันใจมากเหมือนกัน
มีลูกชายสามคน ทั้งโต้งทั้งหนุ่มทั้งชาย
ก็ได้อุปสมบททั้งสามคน
ตรงนั้นผมก็ดีใจมากแล้ว
และก็ไม่คิดว่าจะมีอายุมาถึงเจ็ดสิบปี

ที่ดีใจมากที่สุดก็คือว่ากาโม่เนี่ย
พอครบบวชเขาก็บอกคุณพ่อคุณแม่เขา
แล้วบอกบอกผม บอกคุณย่า ว่าเขาขอบวช
ผมดีใจและมีความสุขใจ
และขอให้ความสุขใจที่ผมมี
จงบังเกิดแก่ทุกคน ทุกภาคส่วน

แต่เมื่อวานตอนเขามากราบลาบวชผมร้องไห้

ก็นับจากรุ่นปู่ผมมาคุณพ่อมารุ่นผม
ก็พี่ป้าน้าอาเราเยอะ

แล้วได้บวชหลานคนแรกพี่ป้าหน้าทุกคนก็ปราบปลื้มปิติ

จากนั้นก็เข้าสู่ช่วงของพิธีอุปสมบทนะคะ
โดยกาโมอัชวินก็ได้รับฉายาพระฐานิสโร
แปลว่าผู้เป็นใหญ่ในฐานะค่ะ
ซึ่งช่วงระยะเวลาบวชแล้วก็จำวัดอยู่ที่วัดบางบอนก็คือหนึ่งเดือน